คุณผู้ชมฮะมีเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำนะฮะ
แค้นนี้ต้องชำระเขม่นกันในผับในร้านอาหารนะครับ
แล้วก็มีการออกมาลุมต่อยลุมตีกันหน้าร้านอาหารแล้วนะ
แต่สุดท้ายตามไปยิงกันเสียชีวิตคาสี่แยกครับ
ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่หน้าร้านอาหารกันก่อน
เพราะว่าวงจรปิดของร้านเนี่ยจับภาพแล้วก็มีเสียงได้นะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าร้านอาหารในพื้นที่จังหวัดบุรีรำนะฮะ

หลังจากตีกันเสร็จนะฮะก็แยกย้ายกันหลบหนีไปนะครับ

มีภาพวงจรปิดอีกภาพหนึ่งนะฮะบริเวณใกล้สี่แยกนะครับ
ก็จะเห็นว่ารถจักรยานยนต์ของคนที่ถูกไล่ตาม
หรือคนเสียชีวิตก็ขี่ไปแล้ว
ทีนี้กลุ่มผู้ก่อเหตุนะฮะขี่กันมาหลายคัน
แล้วก็ตามตามกันไปสุดท้ายฮะไปยิง
ไปยิงจนมีคนตายกลางสี่แยกเป็นสี่แยกปรายศนีย์
ที่จังหวัดบุรีรำนะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีคนตายก็คือ
พลทหารสอนรักวิเศษพันธ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย

เจ้าหน้าที่เร่งปั๊มหัวใจยื้อชีวิตประมาณสิบนาที
ไม่พบสัญญาณชีพรีบนำตัวไปที่โรงพยาบาลนางรองนะครับ
สุดท้ายคุณเสียชีวิตนะครับ
เพราะว่าเขาถูกยิงเข้าชายโครงด้านขวาทะลุปอด

เสียชีวิตอยู่บริเวณสี่แยกไฟแดงวัดขุนกล้อง
ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะครับ
ทีนี้คนที่ไปด้วยนี่คนใส่หมวกคนนี้นะครับ
คนใส่หมวกเป็นน้าของพลทหารผู้ตายนะ
น้าเปิดเผยว่าผู้ตายเป็นทหารเกณฑ์
กัดกรมฐานอากาศโยธินรักษาพระองค์
เพิ่งจะกลับมาพักที่บ้านได้สี่วันเองคุณ
ออกจากกรมมาขอลากรมมามาอยู่ที่บ้านสี่วันนะฮะ
เมื่อคืนนี้หลานอยากออกมาเที่ยวผับ
และทีนี้ตัวน้าก็เลยออกมาเที่ยวเป็นเพื่อน
อยู่ในผับอยู่ในร้านอาหารนั้นปรากฏว่ามีปากเสียงกัน
กระทั่งออกมาชกต่อยกันที่หน้าร้านอาหาร

กล้องวงจรปิดของร้านก็บันทึกภาพเอาไว้ได้
ของร้านพยายามเข้ามาห้ามให้ทั้งสองฝ่ายแยกกัน
สุดท้ายแยกกันมันไม่จบแค่หน้าร้านให้คุณ

คดีนี้ตำรวจสพนางกรองใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมง
สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้
เมื่อตอนเช้านี้นะฮะหกโมงเช้าที่ผ่านมา
ชุดสืบสวนไปจับกลุ่มนายพีรพงศ์แข็งฤทธิ์
หรือว่าฉายาอุ้มหนองปล่อง

ตำบลหนองปล่องอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำนะฮะ
พร้อมอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปดที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับ
ซึ่งอุ้มหนองปล่องนำปืนไปซุกซ่อนไว้ในถังขยะข้างบ้าน
เจ้าหน้าที่นอกจากควบคุมตัวแล้ว
ก็ต้องพาให้ไปค้นปืนกันนะฮะ
มีอย่างอื่นไหม นี่ครับก็ไปค้นปืนนะฮะเพื่อหาหลักฐานทั้งหมดนะครับ
คุณผู้ชมฮะอุ้มหนองปล่องซึ่งเป็นมือยิงเนี่ยคุณ

จริงเขาไม่ได้เป็นคู่กรณีโดยตรงกับพลทหารผู้ตายนะคุณ

แต่ทำไมรู้ไหมฮะแต่ที่ไปยิงพลฐานผู้ตาย
เพราะแค้นแทนน้องชายเขาที่ถูกพลทหารที่ตาย
ท้าต่อยกันในผับในร้านอาหาร
กระทั่งมามีเรื่องชกต่อยกันหน้าผับนะครับ
พอผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้าน
โดยมีน้าซ้อนท้ายนะครับ
ตัวของนายอุ้มหนองปล่องเนี่ย
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ไล่ล่าคุณ
ไล่ตามไปยิงใส่หนึ่งนัด

ก็เลยตามไปอีกแล้วก็ยิงซ้ำอีกหนึ่งนัด
จนกระสุนถูกผู้ตายนะครับ

ใช้มือซ้ายยิงใช้มือขวาขี่รถจักรยานยนต์

รับว่าก่อเหตุเพราะอารมณ์ชั่ววูบ

เป็นปืนที่มีคนนำมาจำนำไว้ สองพัน บาท
ส่วนที่เห็นในกล้องวงจรปิดที่เขาขี่ไล่ล่า

ตัวของอุ้มหนองปล่องบอกว่าผมเป็นคนยิงเอง
ผมเป็นคนที่ชั่ววูบเอง
แต่คนซ้อนเขาไม่เกี่ยวข้องนะครับ
ฟังเสียงสารภาพกันหน่อยนะฮะ
เขามาท้าน้องผมต่อยครับ

ไม่ได้มีคือเราเราทำแทนน้องเหรอ?

ก็มันอารมณ์ชั่ววูบครับ
อารมณ์ชั่ววูบอืมเราอาวุธปืนมาจากไหนครับ
เขาเอามาจำนำครับ

แต่ทีนี้ตำรวจก็สอบสวนชายสองคนในคลิป

ที่เข้าไปเที่ยวในร้านอาหารในผับนี้นะครับ
ให้การว่าพวกเขาไปเที่ยวกันหกคน
ส่วนฝั่งผู้ตายก็มีพลทหารคนตายใช่ไหมมากันสองคน
ก็คือพลทหารกับน้าชายของเขาก็มานั่งโต๊ะข้าง

แต่ตอนแรกก็มีการทักทายกันดีชนแก้วกันนะครับ
เวลาลุกเต้นก็มีชนกันนิดหน่อย

แต่พอพี่ทหารเมาเมาหนักขึ้นไปเรื่อย

ตอนแรกเขาก็งงอะไรนะหิวพี่คืออะไร
นะครับกระทั่งร้านอาหารและผับเนี่ยมันเลิก
ก็มาชกต่อยกันข้างหน้าร้าน
ตัวของพลทหารก็ยังพูดคำเดิมว่าพวกมึงหิวกูเหรอ

เห็นพลทหารกำมือ คนอื่นก็เลยนึกว่ามีอาวุธอะไรหรือเปล่า
ก็เลยรุมชกต่อยกันจนชุลมุนแล้วครับ
หลังจากที่กาดมาห้ามก็แยกย้ายกันกลับบ้าน

แล้วก็ไม่รู้ว่าอุ้มหนองปล่องตามไปยิงพลทหารนะครับ
ตำรวจก็ตั้งข้อหานายอุ้มหนองปล่องฆ่าคนตายโดยเจตนา
ส่วนคนอื่นก็ต้องกันตัวสอบสวนว่ามีส่วนรู้เห็นจริงหรือไม่นะฮะ
นายอุ้มเนี่ยเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดออกจากเรือนจำเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
เคยบวชมาก่อนแล้วก็ล่าสุดมีการโพสต์ติ๊กต๊อกกับเพื่อนอย่างสนุกสนาน
ก่อนจะมาก่อเหตุหลังโพสต์ไม่กี่วันนะครับ